เคสนี้เป็นปัญหาเพื่อนบ้านมีใครเคยเจอแบบนี้ไหมคะ
คือเพื่อนบ้านเขาเอาน้ำมาเททิ้งคือข้างหน้าบ้านมันจะมีท่อระบายน้ำใช่ไหม
เขาก็เอาน้ำมาเททิ้งเป็นน้ำเสียเททิ้งที่ท่อระบายน้ำนี่แหละ
เขาบอกเป็นน้ำล้างปลาหมึกเหม็นมาก
แล้วคือเพื่อนบ้านเนี่ยพื้นบ้านสูงกว่า เทปุ๊บแหมก่อนจะลงท่อบางทีมันไหลมาทางบ้านเขา
เขาบอกว่าเขาโมโหมากตอนแรกก็ก่อปูนมากั้นกั้นแนวน้ำแล้ว
โดนไปร้องเรียนอีกว่าเอามากอกปูนในที่สาธารณะแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องทุบทิ้ง
นอกจากเขาจะทุบปูนที่ก่อทิ้งแล้วเขาทุบหลอดไฟเพื่อนบ้านทิ้งด้วยเหมือนกันค่ะ
ตีจนแตกไม่แตกไม่หยุดคือวงจรปิดเห็นชัดเลยนั่นฝาครอบหลอดไฟอะหล่นลงมาก่อนอันดับแรก
เขาก็ไปตีซ้ำอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ
เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ลงในสื่อออนไลน์โดยคนที่ชื่อปอค่ะ
เขาบอกว่าพี่นักข่าวและสื่อช่วยปอหน่อยครับแบบนี้เข้าข่ายทำลายทรัพย์สินไหม
เมื่อวานคู่กรณีมีการนำปูนมากั้นน้ำหน้าบ้านแล้วมาทำลายข้าวของเราแบบนี้
เราเอาผิดได้หรือเปล่าเขาเป็นตำรวจเก่าด้วยคนที่ทำ
แบบนี้ต้องทำยังไงเอาผิดได้ไหมตอนนี้กลัวและระแวงหมดแล้ว
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ประเด็นนี้กันเยอะเลยทีเดียว
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะก็เจอคุณปอค่ะ
เขาบอกว่าก็เขากับชายในคลิปเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละ
ก็มีปัญหาเรื่องการเทน้ำเสียลงที่ปากท่อสาธารณะบนถนนในซอย
เมื่อสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อวานซืนผู้ชายในคลิปเขาประกอบปูนซีเมน
เป็นแนวกั้นน้ำในพื้นที่สาธารณะมันเลยทำให้น้ำเนี่ยไหลลงท่อได้ไม่สะดวก
เขาก็เลยร้องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเทศบาลนครสวรรค์
แล้วก็ทางเทศบาลก็มีคำสั่งให้ทุบแนวปูนซีเมนออกเพราะเป็นพื้นที่สาธารณะ
ทางคู่กรณีก็ยินยอมที่จะทุบออกโดยดีแต่เขาไม่ได้ทุบออกแค่ปูนซีเมนที่ก่อมากั้นน้ำไง
ตอนผมไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาถือไม้มาทุบหลอดไฟผมจนแตกไปด้วยแบบเนี้ย
น้ำล้างจานมันก็ไหลไปแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรเลยเพราะว่าตรงนั้นมันมีท่อเป็นถนนสาธารณะเนาะ
ทีนี้ล้างไปเสร็จปุ๊บเขาก็มาบ่นว่าน้ำไหลไปอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ถึงห้าทีมันก็แห้ง
ทีนี้เขาก็เอาปูนเนี่ยมาโบกบนถนนเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลทีนี้พอโบกเสร็จนะ
เราก็ต้องฟังความทั้งสองด้านนะคะเราก็ไปคุยกับคู่กรณีที่อยู่บ้านหลังติดกันนะคะบอกว่าอ๋อ
เสื้อขาวกางเกงสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนผมเอง

เพราะว่าข้างบ้านชอบเทน้ำมาทิ้ง
แล้วน้ำที่เทเป็นน้ำล้างปลาหมึกมันเหม็นมาก
แล้วบ้านเขาพื้นบ้านสูงกว่าน้ำมันไหลมาหน้าบ้านผมหมดเลย
ผมหงุดหงิดก็เลยไปตีหลอดไฟ

พอล้างเสร็จก็เทลงหน้าบ้านเทลงหน้าบ้านและบ้านเขาสูงอะ
มันก็มาลงหน้าบ้านผมหมด
เขาบอกว่าถ้าคู่กรณีไม่พอใจเขาก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ค่ะ